ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าประเทศไทยอัตราของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
มันศูนย์ศูนย์แบบใกล้ศูนย์มากจริงเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต่างประเทศรอบที่สองมันยังคงเกิดขึ้นอยู่

คำว่ากาดอย่าตกเริ่มจากเรื่องของล้างมือ social distancing
และหน้ากากอนามัยยังคงเป็นที่ต้องการยังต้องใส่อยู่เสมอ

จากคนแล้วนะคะเขาบอกว่ายังมีตัว

ดิฉันเชื่อว่าคุณอรัชพรเห็นปุ๊บต้องปิดตาปั๊บเลย

ดิฉันว่าเขาจะต้องเลือกว่าจะหัวเราะ หรือจะร้องไห้

หรือว่าข้อที่สามไปโรงพยาบาล

เอาเป็นว่าเขาบอกว่าไม่รู้จะใช้อารมณ์ไหนดี
เพราะว่าสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญก็คือการที่
เจ้าจิ้งจกมาขโมยหน้ากากอนามัยเขา
ไม่รู้จะหัวเราะหรือว่าร้องไห้ดีนะคะ

อยากได้อะไรทำไมไม่บอกดีล่ะ
หรือไม่เดี๋ยวจะเข้าร้านสะดวกซื้อไปซื้อมาให้

หรือว่าน้องไม่มีเงินและน้องก็กลัวโควิดด้วย

เอ้าสรุปว่าคลิปนี้นะคะ

ยกเว้นคนที่กลัวจิ้งจกนะคะ
เป็นคลิปน่ารักให้ชมก่อนช่วงแรก
สำหรับข่าวข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ